ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ต้องบอกว่าหมัดเดียวเปลี่ยนชีวิต
จากที่ทำร้ายร่างกายเขาต้องกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จะเห็นพื้นที่หน้าร้านซักอบรีดแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นหน้าอาคารในคอนโดแถวแถวนนทบุรีนะครับ
มีผู้ต้องหานะครับ ที่สวมเสื้อยืดสีดำนะฮะ
เดี๋ยวถ้าภาพมาเนี่ยไปดูนะครับทุกผู้ชมครับอ่า

มีผู้ชายคนหนึ่งที่ ยืนอยู่นะครับ
แล้วก็มีผู้ที่นั่งดื่มกินกันอยู่อีกสองคน
คุยกันไปคุยกันมาสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะ

หงายหลังตึงไปเลย อ่า แต่ก็นิ่งไปเลยนะ
แล้วคนที่ชกก็มาดึงขึ้น
มาดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ดึงขึ้นมาเขาก็ขึ้นมานะ
ใช่ค่ะเขาลุกขึ้นมาได้ค่ะ เขาก็ลุกขึ้นมาได้นะครับ
แต่ตอนล้มก็หัวฟาดพื้นอะ ใช่
หมัดเดียวเนี่ยแต่ว่าล้มเนี่ยหัวฟาดพื้นด้วยนะครับ
สักพักหนึ่งคนที่ถูกต่อยเนี่ยจะลุกขึ้นมานะฮะ
ลุกขึ้นมาแล้วก็ยังเห็นว่า
รู้สึกตัวมี
การรินวายดื่ม อีกสองแก้วนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่สองต่อเนื่อง

ผู้ชายที่สวมหมวกแก๊ปที่ถูกคนที่นั่งลุกขึ้นมาแล้วก็ชกไปเนี่ยนะ
ไปเสียชีวิตตอนเช้านะฮะ

ใช่เขาลุกขึ้นมาแต่อย่างว่าการกระแทกภายในมันก็ไม่รู้ใช่ไหม

เพราะฉะนั้นที่ต่อยเข้าไปหมัดเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต่อยหมัดเดียวแล้วเขาแค่เจ็บ

ศีรษะกระแทกแบบล้มทั้งยืนแบบนี้เนี่ยเขาตายได้นะครับ
ผู้ที่ถูกต่อยแล้วก็เสียชีวิต
ชื่อนายนรงศักดิ์ดาบจันทร์อายุสี่สิบสองปีนะครับ
เขาเป็นคนขายอาหารอีสานอ่า

เป็นพนักงานขายอุปกรณ์ในร้านกอล์ฟนะครับ

คือนายนรงศักดิ์พอถูกต่อยแล้วเนี่ยนะฮะ

เข้าโรงพยาบาลบางบัวทองแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสพบางบัวทองไปตามควบคุมตัวนายเผชิญ

ร้านขายอุปกรณ์กอล์ฟแถวบางบัวทองนี่แหละ
แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายนะครับ
หลังจากคืนเกิดเหตุตำรวจก็ได้รับแจ้งอยู่แล้วนะครับเรื่องการทำร้ายร่างกายกันนะครับ
ก่อนที่คนที่ถูกทำร้ายจะเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าปากซอยแล้วเบิ้ลรถเสียงดัง
เขาก็เดินเข้าไปเตือนว่าดึกแล้ว
ขี่จักรยานยนต์เบิ้ลรถแบบนี้มันรบกวนคนอื่น

หลังจากนั้น ผู้ตายก็เดินกลับมาที่จุดที่เขากำลังนั่งดื่มสุราอยู่นะฮะ
แล้วก็มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเหมือนกับผู้ตายเนี่ยอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะ
ว่าขี่รถมาตามหาเขานะครับ
มีการพูดคุยกันแล้วได้ผลักอกเขาไปจนเซ
แล้วผู้เสียชีวิตตามมาขอโทษในอาการมึนเมา

อ้างข้อกฎหมายว่าเขาขี่รถแบบนี้เขาไม่ผิด
ก็เถียงกันนะฮะเขาก็โมโหเขาก็เลยต่อยไปครั้งหนึ่ง
ผู้เสียชีวิตก็ล้มลง
สักพักหนึ่งก็เห็นว่าลุกขึ้นมาแล้วก็ยังยืนดื่มวายอีกสองแก้วใหญ่

ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าหนึ่งหมัดของเขาจะทำให้คนตายได้
เช้านั่นแหละเช้าวันที่สามมกราคมสักสิบโมงเช้า
ผู้ที่เขาต่อยไปเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาเองก็รู้ข่าวอันนี้ผู้ต้องหาบอก
แต่ว่ายังติดงานอยู่ไม่ได้ไปเยี่ยม แล้วก็ไปเยี่ยมดูอาการในตอนหลัง
ก็คุยกับญาติบอกว่าพร้อมรับผิดชอบค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลอะไรทุกอย่าง
ที่บาดเจ็บถูกเขาต่อยแล้วล้มหัวกระแทกพื้นฟาดพื้นจนต้องเข้าโรงพยาบาล
แต่กลายเป็นว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาต่อยจริง
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นทำให้ตายนะฮะ ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดแถวจุดเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าทั้งผู้ตายกับคนก่อเหตุ ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะเท่าที่รู้
แล้วผู้ก่อเหตุเองปกติแล้วก็ไม่ใช่นักเลงไม่ใช่คนใจร้อนอะไร
ส่วนตัวเขาก็คือเขาไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหา คือไม่เคยแบบ ไม่เคยพี่ไม่เคย
กันนั่งกินเหล้าด้วยกัน ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อนใช่ไหม
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อนใช่ไหมและส่วนตัวคนก่อหินที่เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
ไม่นิสัยดี นิสัยดีอยู่นะ คนรู้จักเยอะนี่เนี่ยพูดจาดี
ตำรวจสพบางบัวทองได้นำตัวนายเผชิญ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ แล้วก็นำ
ตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วนะฮะข้อหาที่แจ้งเอาไว้ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
นี่นะฮะ หมัดเดียวจริงจริง นะ ใช่ค่ะ แต่ก็ช่วงจังหวะที่หัวกระแทกพื้นนี่แหละ
ใช่ ไม่ใช่ว่าหมัดหนักอะไรหรอก แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ได้ ใช่ค่ะ
ทางที่ดีก็อย่าไปทำร้ายร่างกายอะไรกันเลย ถูกต้องถูกต้องเนี่ยก็ต้องไปนอนคุกอะต่อยไปหมัดเดียวนอนคุกเลยฆ่าเขาตาย